เจ้าของคลิปนี้กันหน่อยเธอร้องว้าวเลย

เงาะอะไรสีแปลกแบบนี้
คุณคะแปลกใจไหมคะ?

เงาะถอดรูปออกมาแล้วเป็นสีทองค่ะ
เฮ้ยมันเป็นสีเหลืองสีทองนี่ไม่ใช่แล้ว

เฮ้ยเดี๋ยวคุณบกเงาะป่าเหรอ?

ไม่จริงอะง้อป่าตามวรรณคดีมันต้องสีดำ

เขาถึงเรียกว่าเงาะป่าไงฮะ

ยังยังเหมือนกันยังไม่เห็น

พาไปดูเงาะป่าสีทองนี้หน่อย

มันไม่ได้เป็นแบบใส่สีใส่อะไรนะ

เขาเรียกว่าเงาะป่าเป็นเงาะพันดั้งเดิม

จุดเด่นของเขานอกจากจะมีเหลืองทอง
สีเหลืองทองที่เนื้อแล้วเนี่ยนะคะ
รสชาติแปลกกว่าเงาะปกติ
มันจะออกเปรี้ยวอมหวานที่ปลายลิ้นคล้ายสวรส
มันจะไม่ได้หวานคือปกติเงาะเนี่ยมันจะไม่ค่อยเปรี้ยวอยู่แล้ว

แต่ว่าเงาะป่ามันจะเปรี้ยวแบบคล้ายสวรส
ด้วยความที่ว่ามันมีรสเปรี้ยวนี่แหละ

เงาะพันธุ์ต่างอะไรอย่างนี้

เงาะที่อร่อยเดี๋ยวนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะคะ
เอาเป็นว่าหาทานยากก็เลยมาเล่าสู่กันฟังว่ามันมีจริง

ไม่ใช่มันก็คือเงาะป่านั่นเอง
ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกของคุณพลอยแก้วมากเลยนะคะ